นายสุรไกรนวลสิริผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดชลบุรี
เป็นประธานเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประชาชนสภ.บ้านบึง
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระงับข้อขัดแย้งให้ยุติไปในลักษณะของการประนีประนอมกัน
โดยคำนึงถึงความยินยอมของคู่กรณีเป็นสำคัญ
ซึ่งข้อดีของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคือทำให้ปัญหาความขัดแย้งนั้นยุติไปยอมความกันได้
ไม่เสียเวลาไปฟ้องร้องดำเนินคดีกันลดความสิ้นเปลืองการใช้จ่ายในการดำเนินคดี
และลดปริมาณคดีที่จะต้องนำขึ้นสู่ศาลหรือเข้าสู่การสอบสวนคดี
ทางนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันในการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนประจำสถานีตำรวจ
โดยขั้นตอนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนั้นคู่กรณีต้องสมัครใจยินยอมที่จะเข้าสู่กระบวนการ
สำหรับการจัดตั้งศูนย์ไกลเกลี่ยข้อพิพาทประจำสถานีตำรวจ
มีเป้าหมายให้กับทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศ
ซึ่งทางตำรวจภูทรภาคสองดำเนินการจัดตั้งนำร่อง สิบเจ็ด สถานี